ศรีกากีเอื้อทุนจีนผมไม่ได้พูดนะคือคุณชูวิทย์เขาก็ไม่สบายใจ
แล้วก็มีลุงเปี๊ยกน้อยใจจะกระโดดโทเวย์ด้วย น้อยใจทำไมอะ
น้อยใจที่ประมาณว่าตำรวจเนี่ยนะทำไมไม่ดำเนินคดีอย่างเข้มข้น
นะครับกับกลุ่มทุนจีนสีเทา ขึ้นไปอยู่บนโทเวย์เลยเป็นอย่างนี้
ฮะ ขอความกรุณาครับ ผมเคารพนะครับ จับได้ครับ
ณาอย่าเข้าใกล้ นะครับ ผมขอความกรุณาเรื่องเดียวครับพี่ครับ
เชิญสื่อมวลชน เพราะผม ถ้ามีสื่อมวลชนมาเกินกว่าห้า ผมจะยุติ

ตำรวจใหญ่ๆ ทำ

ผมรู้ว่าชั้นผู้น้อยเนี่ย ไม่พึงพอใจ แต่ผมถามสักคำ ปกป้องมันทำไม
ใจเย็นใจเย็นลุงเปี๊ยก ต่อสายต่อสายชูวิทย์ให้มา

เอานี่สองทุ่มครึ่งเองสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับค่ะ

ไม่พอใจตำรวจที่ทำคดีตู้ห่าว

ถ้าเป็นไปได้อยากจะเจอคุณชูวิทย์สักหน่อย
นักข่าวต่อสายไปถึงคุณชูวิทย์เลย
คุณชูวิทย์ลุงเปี๊ยกเขาอยากเจอนะให้เจอหน่อยไหม
อ่าแกก็ลงจากไอ้ขอบทางกั้นมาครับผู้สื่อข่าวพาลุงเปี๊ยกไปหาคุณชูวิทย์เลยคุณผู้ชมฮะ
นะครับพอเจอกันปั๊บลุงเปี๊ยกก้มกราบคุณชูวิทย์เลยนะบอกปลื้มใจหนึ่งได้เจอตัวจริง
สองชื่นชมในความกล้าหารของคุณชูวิทย์ที่ออกมาต่อสู้กับกลุ่มทุนจีนสีเทา
โดยไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดทั้งสิ้น แล้วบอกว่าการที่ลุงออกมาก่อเหตุแบบนี้นะครับ
ไม่ได้ต้องการสร้างกระแสอยากจะต่อสู้เรียกร้องเคียงข้างคู่คุณชูวิทย์เขานะ
แต่คุณชูวิทย์ก็เข้าไปกอดแล้วตบหลังลุงเปี๊ยกก็ขอบคุณที่ชื่นชมผม
แต่ว่าลุงอย่าทำแบบนี้อีกนะ แล้วยืนยันกับลุงเปี๊ยกว่า คุณชูวิทย์สู้เต็มที่อยู่แล้วนะ
สุดที่ไหนว่ากันสุดที่ไหนว่ากัน
เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์ก็ออกมาแฉพิรุษของตำรวจคุณผู้ชมชุดทำคดีตู้ห่าว ครับ
อันนี้ไง มากับ ตะเกียง แฉะ อะอะ ทำไมล่ะ
พี่ชู พี่ชู เปิดไฟสิเปล่านี่เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
คุณชูวิทย์บอกว่าสำนวนคดีมันมืดนักเหรอ
การทำคดีมันมืดมิดใช่ไหมเอาตะเกียงไปเนี่ยมีเทียนอยู่ข้างในเนี่ย
เอาไปนี่เป็นการประชด นะครับแล้ว ก็ทำเชิงสัญลักษณ์ มีตรงไหนเป็น เท็จ ละ
คุณชูวิทย์เอาพยานนะครับที่เป็นผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างหลายแห่ง
ที่ถูกในตู้ห่าวเบี้ยวเงินกว่า สามสิบหก ล้านบาทมาเปิดเผยข้อมูลด้วย
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดในผับจินหลิง ที่พบว่าก็มีการเล่นพนันกันอะ
แต่ทำไมทำไมคุณชูวิทย์ถามว่าทำไมไม่เอาเรื่องนี้บรรจุในสำนวนด้วยล่ะ
คุณชูวิทย์เอามาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนเลยนะ
จะมีความคืบหน้าออกมาเรื่อยมีคลิปที่เราคิดว่าเราจะไม่เคยเห็น
ที่คลิปที่ดูแล้วเฮ้ย มีตรงไหนเป็นเท็จ
แล้ว ถ้าคุณผู้ชมกำลังติดตามข่าวนี้อยู่นะ ดูในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ดูพาดหัว น่ะ อ่า อ่า
ดูแล้วจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เลย เออดูให้ดูแต่ไม่อ่านนะให้ดูแต่ไม่อ่าน ถ้าอยากอ่านไปซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เออ
ครับ แล้วอ่านเนื้อในด้วยนะว่ามัน มีอะไร โอ้ ค่ะ นี่ฮะ อ่า อ่าอ่าอ่า อ่านี่นี่ โอเคนะโอ เคครับ ค่ะ